ที่โอ้โหต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการตำรวจด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมกลับไปดูเหตุการณ์ตอนนั้นที่มีกลุ่มคนร้ายหกคนค่ะ
จับตัวประกันอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหชื่อในตำรวจใหญ่ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้เป็นคนลงพื้นที่ไปบัญชาการด้วยตัวเอง
แล้วสุดท้ายแล้วเกิดเหตุวิสามันฆาตกรรมคนร้ายทั้งหกคนขึ้นในขณะที่ยังใส่กุญแจมืออยู่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปเปิดแฟมคดีดังกับจับตายโจด่านช้างวิสามันอำพรางค่ะ
ยี่สิบหก
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สุเทพเรือนใจมั่นหรือโจด่านช้างกับพวกรวม หก คน
พร้อมอาวุธปืนสงครามบุกบ้านอุบลบุญช่วยพ่อค้าอาวุธสงครามและเอเย่นยาบ้า
ในตำบลวังพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังตีตัวออกห่างจึงหวังตามมาเพื่อล้างหนี้แค้น
แต่โชคช่วยวันนั้นอุบลไม่อยู่บ้าน
เมื่อเขากลับมาจึงไหวตัวทันตลบหลัง
แจ้งตำรวจสพบางตะเถนเข้าจับกลุ่ม
หลังโจด่านช้างรู้ว่าเขากับพวกกำลังเพลี่ยงพล้ำ
จึงจับตัวน้ำค้างบุญช่วยพี่สาวของอุบลเป็นตัวประกัน
บังคับให้พายเรือหนีไปยังฝั่งตรงข้าม
ซ่อนตัวในบ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนา
มีน้ำท่วมสูงเลยเข่าโดยในบ้านหลังนั้น
มีชายป่วยอัมพาตภรรยาและลูกสาววัยสิบเอ็ดปี
จะเข้าไป ในโจเนี่ยได้เอาอาวุธปืนเนี่ยออกมายิงขู่ พร้อมทั้งตะโกนว่าหากตำรวจเข้ามาเนี่ย หากตำรวจเข้ามาจับกุม จะฆ่าตัวประกันทั้งหมด
เจ้าที่ตำรวจจึงไม่กล้าเข้า
จากนั้นก็ได้เรียกกำลังเสริมเข้ามา
เพื่อล้อมรอบบ้านเพราะไม่สามารถเข้าไปได้

แล้วมันเป็นที่โล่งมันเป็นอันตราย

อดีตรองอธิบดีกรมตำรวจเจ้าของฉายาเสือใต้
พร้อมตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
รองผู้บังคับการกองปราบปรามในขณะนั้น
กระทั่งรุ่งขึ้นพันธุ์ตำรวจเอกอัศวินแต่งเครื่องแบบครึ่งท่อน
พร้อมพันธุ์ตำรวจเอกคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคเจ็ด
ลุยน้ำเข้าไปพบคนร้าย
หลังเจรจาอยู่นานคนร้ายยอมปล่อยตัวประกัน
พร้อมมอบตัวกับตำรวจจึงถูกใส่กุญแจมือ
พาเดินลุยน้ำออกมามุ่งหน้าไปยังถนน
ที่ห่างจากตัวบ้านประมาณห้าสิบเมตร
แต่ระหว่างนั้นจู่ๆตำรวจพาคนร้ายทั้งหก

เพื่อไปค้นหาอาวุธปืนที่ซุกซ่อนไว้ในบ้าน
เหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น

กระสุนกว่ายี่สิบนัดพุ่งจากปากกระบอกปืนดังหาฝน

ไทยมุงและผู้สื่อข่าวต่างตกใจ
เมื่อเข้าไปในบ้านพบคนร้ายทั้งหมด
ถูกยิงตายขาดที่ขณะสวมกุญแจมือ
ตำรวจอ้างว่าคนร้ายหยิบปืนที่ซุกซ่อนมาต่อสู้

จนพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดาแม่ทัพศรีกากี
ออกโรงยืนยันตำรวจทำตามหน้าที่

การยิงต่อสู้คนร้ายไม่ใช่เรื่องทำเกินกว่าเหตุ
วิสามันฆาตกรรมในครั้งนั้นถูกจับตาจากหลายองค์กร
มีการเรียกร้องให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ส่วนบ้านที่เกิดเหตุถูกลื้อไปสร้างกุฏิสงฆ์
ที่วัดรังทองตำบลบางใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยแผ่นไม้สามแผ่นมีรูกระสุนยี่สิบสามรู
ผ่านมา ยี่สิบห้า ปี ไม้ทั้งสามแผ่น
ถูกแปลเปลี่ยนไปจนไม่เหลือสภาพเดิม
เรื่องนี้มีการสืบสวนข้อเท็จจริง
สอบปากคำพยานหนึ่งร้อยสามสิบปาก

สารพิเคราะห์ว่าโจด่านช้างกับพวก
ถูกตำรวจชุดจับกลุ่มยิงเสียชีวิต
ขณะนำอาวุธปืนที่ซุกซ่อนไว้
มายิงต่อสู้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต

แม้หลักฐานต่างได้หายไปตามกาลเวลา

ยังมีการเล่าขานสืบต่อไปอีกนาน